สี่สิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ ครับ

เขาบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการทำคลิปขึ้นมาแต่อย่างใดนะ
คือมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
เขาไปซื้อเจ้ากบมาไปถ่ายชีวิตมันว่างั้นเถอะ
จะไปสะดอกเคราะห์ต่อชีวิตของตัวเองนะครับ
แล้วก่อนจะปล่อยมันลงน้ำ
มันทำแบบนั้นจริงครับคุณผู้ชมครับ
บ๊ายบาย ทันไหม ทันมั้ง น่ารัก บ๊ายบายบ๊ายบายใหม่ดิ ทันพี่

แล้วเราก็ซูมเห็นด้วย น่ารักอะ เนี่ยบ๊ายบายขอบคุณนะขอบคุณนะเนี่ยนะ
เจ้าของคลิปให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้บอกว่าไปซื้อกบตัวนี้มาจากตลาด
คือแม่ค้าจะเอาไว้ขายนะเผื่อคนจะไปซื้อไปทำอาหารนะคนที่ก็ชอบกินน่ะ
พอซื้อมาแล้วก็จะเอาไปปล่อยที่วัดครับตอนปล่อยก็พูดเล่นๆบอกว่าไหน
ยกมือบ๊ายบายซิคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเจ้ากบน้อยตัวนี้มันยกมือบ๊ายบายจริงจริ
อย่างที่เห็นไปฮะเหมือนมันจะฟังภาษาคนรู้เรื่องหรือเปล่าก็เลยบอกอีกครั้งบอกว่าเจ้ากบน้อย โบกมือได้จริง
เหมือนบอกว่าไปก่อนนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเห็นว่าแปลกดีก็เลยเอาคลิปนี้มาลงให้ชาวเน็ตได้ชมกัน
ไม่รู้มันบ๊ายบายหรือมันขอบคุณเนาะนะฮะ ครับส่วนความเห็นชาวเน็ตก็แน่นอนครับ มันทำได้ไงอะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมบอกว่าความใจบุญของเจ้าของคลิปนะครับแต่มีชาวเน็ตบางส่วนอันนี้ต้องก๊อปเลย
นี่ไง กบเท่ากับสี่เอ้ยเก้า กบเท่ากับเก้านิ้วมือเท่ากับสี่ เออ นะฮะ เออ เออ
วันนี้เก้าสี่ต้องมา บเก้าก็ไก่ไง จริงเหรอกบคือเก้าเหรอก เออ
แล้วนิ้วมือออกเขาไม่มีสี่นิ้ว ใช่ เออ นะฮะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจกันแล้วกัน เออเออเออเออมันยกมือได้จริงๆเนอะ
มันเหมือนมือคนเลยแล้วก็ทำแบบท่าแบบ เออ ใช่ นิ้วนิ้วมือกบอย่างนี้เนาะ ใช่
มันไม่มีมือแล้วเรียกเท้า